โอ้โหหลงน้องกันเยอะเลยนะเข้าไปเป็นเอฟซีของน้อง
น้องทั้งสองคนกันเยอะเลยนะคะอย่างคนนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่หนุ่มกัญชัย

แบบนี้ เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าน้องๆทั้งสองคนเนี่ยนิสัยดี อัธยาศัยดีหลายๆคนที่ได้สัมผัสเขาก็เลยรักแล้วก็เอ็นดูของน้องๆทั้งสองคนด้วย นะ หรอ ค่ะ เออใช่ที่สำคัญ มุกเยอะด้วยนะคะทั้ง คู่เลยเวลาไปสัมภาษณ์
ก็มีแต่แบบเรื่องราวตลกนี่แหละค่ะ